ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าของคดีผู้รับเหมาต่อเติมบ้านถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อแปดกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ
ตอนนั้นเขากำลังขับรถไปส่งภรรยาที่ขายของอยู่ในโรงเรียนอืม
โอ้โหปรากฏว่าไปไปมามาตอนนี้จับมือปืนได้แล้วแล้วมือปืนสารภาพว่าคนที่จ้างวานไม่ใช่ใครอะก็ภรรยานั่นแหละ
อ่าบอกจ้างแสนนึงโอ้โหมือปืนบอกสาเหตุไม่รู้ว่าเขาจ้างมาก็ไปยิงให้
ไม่น่าเชื่อนะนะครับมีเกิดขึ้นอีกแล้วครับคดีที่ไปมาอ้าวไม่ใช่ใครที่ไหน
คนใกล้ตัวกันนั่นแหละจ้างวานฆ่ากันเองนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืด
วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับมีคนร้ายบุกมาใช้ปืนยิง
นายธวัฒน์สุขสังขารอายุหกสิบสามปีเป็นผู้รับเหมาต่อเติมบ้านเสียชีวิต
ขณะขับรถกระบะมาส่งภรรยาเพื่อขายของในโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐ
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามประตูทางเข้าโรงเรียนนะฮะตอนนั้นมีจักรยานยนต์ ที่ใช้ถ้อยเสียเสียงดัง
ขี่มาจอดประกบด้านข้างของรถแล้วก็ยิงผ่านกระจกรถไปสี่นัด
ทำให้นายธวัฒน์เนี่ยเสียชีวิตคาที่ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
คือความจริงวันนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดแต่กล้องวงจรปิดชำรุดตรงจุดนั้นนะครับ
ที่สุดแล้วตำรวจก็ไล่ติดตามสอบสวนสืบสวนจนจับมือปืนได้
แต่วันนั้นเนี่ยเช้ามืดวันนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนายธวัฒน์ถูกยิงเสียชีวิตนะ
ปรากฏว่านางประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบปีภรรยา
นายธวัฒน์ขับรถมาส่งขายของในโรงเรียนเนี่ยยังให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่เลย
ยังบอกกับตำรวจสพนครหลวงอยู่เลยบอกว่าโอ้โหตกใจมาก
ไม่คิดว่าสามีจะถูกยิงเสียชีวิตอย่างอุกอาจแบบนี้
สามีขับรถมาส่งขายของก็ขับมาส่งแบบนี้ตามปกติทุกเช้า
ตอนที่เธอลงจากรถไปเปิดประตูรั้วโรงเรียน
เพื่อจะให้สามีขับรถขนของเข้าไปส่งเนี่ย
จู่คนร้ายก็มายิงสามี ไม่ทันเห็นหน้า
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีปมเหตุอะไร
เดี๋ยวย้อนไปฟังดูหน่อยนะฮะ
รถไม่ถึงสองนาทีเพราะพี่อะจะต้องลงไปเปิดประตูเพราะประตูรั้วโรง
เรียนเขาปิดใช่ไหมล่ะ ประตูรั้วปิดเราก็เปิดแล้วแฟนก็จะเลี้ยวแล้วพี่ก็จะยืนคอยขึ้นตรงโน้นไม่เดินมานี่แต่
วันนี้เอ๊ะทำไมเขายังไม่เลี้ยวรถไปเราก็เลยวิ่งมาดู ได้ยินเสียงแต่ไม่คิดว่าจะเป็น น่าจะแป๊บสามทีอะ สามสามสามครั้งอะน่าจะสามครั้งอะเพราะเราไม่ได้เฉลียวใจนะไม่เห็นน่ะ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์พอดังแล้วเราก็ไม่ได้นี่นะเราก็เปิดประตูให้มันสุด
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เคยให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงปืนดังตั้งสี่นัดนะ
แล้วเสียงปืนดังมากสี่นัดน่ะ
นี่ อันนี้ให้สัมภาษณ์วันนั้นเลย เช้ามืดวันเกิดเหตุเลยนะครับ
ที่สุดแล้วครับการสืบสวนสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีนี้นะครับ
ตำรวจของกองบังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะ
ตำรวจสพนครหลวงของปฐุมธานีด้วยแล้วก็ท้องที่ใกล้เคียงด้วย
ลงพื้นที่จนไปติดตามจับกลุ่มตัวมือปืนได้นะ
มือยิงเนี่ยคือนายมนตรีชมถนอมหรือนายก๊อตนะจับได้ที่บ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลลุมพลีอำเภอพระนครศรียุธยา
แล้วก็ขยายผลไปสู่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
คือในก๊อตที่ถูกจับได้เนี่ยสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงนายธวัฒน์จริง
คนจ้างวานไม่ใช่ใครที่ไหน ก็นางประพัดศรภรรยาของผู้ตายนั่นแหละ ค่ะ
จ้างเขาหนึ่งแสนบาท แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากเรื่องอะไร
ก็รู้แค่ว่ามีคนมาจ้างก็เขาเป็นมือปืนรับจ้างไง
เขาก็ทำตามคำสั่ง ค่ะแค่รับเงินแล้วก็ไปยิงให้
ถูกต้อง โอ้โหเรื่องมันกลับพลิกแบบกลับตลปัดเลยอะ
แล้ววันนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็บุกไปจับกลุ่มนางประพัดศรภรรยาของนายธวัฒน์ผู้ตายนะฮะ
จับที่บ้านพักในตะมนต์บางพระครูอำเภอนครหลวง
แล้วก็นำมาสอบปากคำหลังจากสืบสวน แล้วก็มีการให้การซัดทอด
พยานหลักฐานทั้งหมดพบว่านางประพัดศรนั้นคือผู้บงการฆ่าสามีตัวเอง
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับกลุ่ม นางประวัติศรนี่แบบโอ้โหตกใจ ค่ะ
ตกใจเหมือนเช้ามืดวันที่แปดกุมภาเลย ที่สามีถูกยิงตาย
อันนี้ตกใจถูกจับได้ แต่อันนี้สงสัยจะตกใจจริงนะครับ
ตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรนครหลวงนะฮะ
ซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของคดีนะฮะ
แต่ที่แน่นอนก็คือมือปืนเนี่ยเขาซัดทอดนะครับ
นางปรางทิพย์เปาริกอายุห้าสิบปีน้องสาวของผู้ตายบอกว่าตอนแรกเนี่ยดีใจมาก
ที่เจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบว่าจับมือปืนได้แล้วนะ
แต่พอรู้ว่าผู้ต้องหาที่ฆ่าพี่ชายเนี่ย
ซัดทอดต่อว่าผู้จ้างวานคือพี่สะพ้ายโอ้โหตกใจมาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะตั้งแต่เช้ามืดวันเกิดเหตุแปดกุมภาพันธ์
ตลอดจนถึงช่วงการจัดงานศพของพี่ชาย
นางประพัดศรพี่สะพ้ายไม่มีท่าทีผิดปกติอะไร
เลยไม่มีพิรุธอะไรเลยคือเรียกว่า ญาติพี่น้องไม่สงสัยอะ และเท่าที่
ทราบความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ปกติดี จะมีทะเลาะกันบ้างก็ตามประสาสามี
ภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานกว่ายี่สิบปี ยอมรับว่าพี่ชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกขี้หงุดหงิด แต่ว่าโกรธไม่นานก็หาย ส่วนพี่สะพ้าย
เท่าที่รู้จักก็เป็นคนดีไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ก็เลยตกใจมากกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้น และตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าโกรธแค้นกันขนาดไหนพี่สะพ้ายถึงขั้นจ้าง
มือปืนมายิงสามีตัวเอง
เพราะว่าเชื่อไหมว่าพี่สะพ้ายเป็นคนทำเราก็บอกว่าไม่เชื่อเขาก็เลยไม่บอกอะไร
แต่เมื่อวานนี้เข้ามาเจอเขาเขาบอกว่าเชื่อหรือยังว่าพี่สะพ้ายเป็นคนบงการ
ก็บอกว่าเชื่อแล้วบอกว่านั่นน่ะผมเรียกคุณมานะผมพยายามที่จะบอกคุณว่าพี่สะพ้ายเป็นคนทำ
แต่คุณบอกว่าคุณไม่เชื่อผมก็เลยไม่บอกคุณเขาก็ว่าอย่างนี้
ว่าทำไมเขาถึงได้ทำได้อะไรประมาณเนี้ยไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนวงการคิดว่าเป็นเงินกู้นอกระบบ
สงสารเขาอยู่เหมือนกันนะแต่ก็เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นคนทำ
เขาก็ไม่เคยมาเล่าให้ฟังว่ากูมีเรื่องตรงนั้นนะกูมีเรื่องตรงนี้นะ
วันนี้กูทะเลาะกับเมียกูมานะเขาก็ไม่เคยเล่าตรงนี้ไง
เราก็เลยไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหตุจูงใจที่ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร
ก็วันนี้ถูกจับกลุ่มตัวได้นะฮะนางประพัดศรที่จ้างวานฆ่าสามีตัวเองเนี่ยนะ
แต่รายละเอียดของคดีต่างสาเหตุเพราะอะไร
ทำไมถึงขั้นต้องจ้างคนมายิงสามีตัวเองตายขนาดนี้เนี่ย
ยิงสี่นัดไม่ใช่น้อยนะ นี่คือกะเอาตายนะ ใช่ค่ะอืม
ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชี้จุดเกิดเหตุค่ะก็อาจจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม อืมนะคะ